ขณะที่นรึบดินวิรวัฒโนดมที่เห็นอยู่นี้นะคะ
ขวาทีมชาติไทยจากสโมสรบุรีรัมยูเนเต็ด
ร่วมรณรงค์ในโครงการฝากบ้านไว้กับตำรวจ
เพื่อเผยแพร่ให้กับประชาชนที่จะเดินทางไปเที่ยว
ช่วงเทศกาลปีใหม่ได้รับรู้กันอย่างทั่วถึงกันค่ะ
ซึ่งนรบดินก็มียศเป็นร้อยตำรวจตรีนะคะ
ดำรงตำแหน่งรองสารวัตรฝ่ายอำนวยการสถานีตำรวจภูทรจังหวัดบุรีรัมย์
ก็ลองไปฟังผู้หมวดต้นรณรงโครงการนี้กันบ้าง
ในบางช่วงบางตอนจากทั้งหมด เจ็ด ข้อที่ควรปฏิบัติค่ะ
ข้อควรปฏิบัติประชารัฐร่วมใจ
ดูแลความปลอดภัยบ้านของประชาชนในช่วงเทศกาลสำคัญ
ประชาชนผู้เป็นเจ้าของบ้าน เตรียมบัตรประชาชน ประสานสถานีตำรวจ
กรอกแบบฟอร์มยืนยันให้เรียบร้อย
ก่อนออกเดินทาง ท่านควรสำรวจทรัพย์สินของท่าน ว่าเก็บอยู่ในที่ที่ปลอดภัยหรือไม่
ก่อนออกเดินทาง ท่านควรสำรวจความเรียบร้อยของประตูหน้าต่างบ้านของท่าน
ท่านควรสำรวจกล้องวงจรปิดว่าพร้อมใช้งานหรือไม่ หากบ้านของท่านติดตั้งเอาไว้